แล้วเราก็รู้สึกว่า มหาอำนาจในยุโรปเนี่ยเขามีความรู้ เราไม่มีความรู้
แล้วก็จัดการศึกษาขึ้นแบบต่อท่อความรู้จากยุโรปมาไทย
ทำให้คนไทยเนี่ยอ่อนแอหมดเลย ทำอะไรไม่เป็น คิดไม่เป็น นะ
ท่องแต่ในหนังสือ แล้วเราก็ผลิตคนอย่างนี้ออกมา พอมาทำงานเนี่ยไม่รู้ความจริงประเทศไทย มันก็ทำให้ถูกต้องไม่ได้
เรื่องการศึกษา การศึกษานี่คนเข้าใจน้อยมาก

ในปีละประมาณห้าแสนล้านของประชาชนอีก
แต่ว่าเป็นการศึกษาที่ทำให้ประเทศไทยอ่อนแอ
ให้ผู้คนอ่อนแอประเทศอ่อนแอมาก
เป็นระบบการศึกษาที่ผิดแต่คนเข้าใจน้อย
พรรคการเมืองทั้งหมดที่พูดมานี้ไม่มีเลยที่แสดงความเข้าใจ
ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจว่ามันไอ้ระบบการศึกษานี้มันเป็นยังไง
รู้แต่ว่า รู้แต่ว่าเอ๊ะมันไม่ดี
แต่มันไม่ดียังไงเนี่ยมันมันมันไม่เข้าใจ
ไปพูดเรื่องการสอบนู่นนี่ คุณภาพครูอะไรแต่อะไร
ครูเป็นหนี้ร้อยแปดต่างๆ
มันไม่เข้าใจตัว มันเป็นระบบที่ผิด
ตัวกระบวนทัศน์ที่คิดเรื่องการศึกษาเนี่ยมันผิด
ไปโดยสิ้นเชิงทำมาร้อยกว่าปีฮะ
ทำให้คนไทยเนี่ยอ่อนแอหมดเลย
ทำอะไรไม่เป็น คิดไม่เป็น
แล้วก็ไม่รู้ความจริงประเทศไทย
เพราะว่าท่อง การศึกษาคือการท่อง

มันก็ไม่รู้ความจริงมันท่องแต่ในหนังสือ
แล้วเราก็ผลิตคนอย่างนี้ออกมา
พอมาทำงานเนี่ยไม่รู้ความจริงประเทศไทยเนี่ย
มันก็ทำให้ถูกต้องไม่ได้
มันต้องปรับก่อนถึงโครงสร้าง
ต้องปรับ ตัวมโนทัศน์ มโนทัศน์ เกี่ยวกับการศึกษาใหม่
เราเนี่ยคือเราเนี่ยมันมันมันมีเหตุที่มาเป็นอย่างนี้

มหาอำนาจยุโรปเนี่ยเข้ามาลุกรานเรา

มหาอำนาจในยุโรปเนี่ยเขามีความรู้

แบบต่อท่อความรู้จากยุโรปมาไทย

เอามาเรียนมาท่องกันนะ

ช่วงแรกมันทำอย่างนี้นานเกินไป
ทำให้การศึกษาเนี่ยคือการท่องหนังสือ

เราไปเอาการศึกษาเนี่ย

เช่นไอ้อย่างนี้ก็ผิดแล้วไปตามอย่างฝรั่งมา
เช่นไปแยกการศึกษาจากการทำงาน
ว่าเราเรียน สิบหก ปีแล้วค่อยไปทำงาน

เรียนไปก็ทำงานได้นาน
ตั้ง ร้อยปีก็ได้ความรู้เก่า

สิ่งต่างๆมันเปลี่ยนไปแล้วที่คุณเรียนมาทำงานไม่ได้แล้วก็เรา
ที่จริงสุภาษิตโบราณมันก็มีอยู่แล้ว

สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น
สิบตาเห็นไม่เท่าลงมือทำ
แต่เราเนี่ยไปจัดการศึกษาแบบสิบปากว่า
เราก็เรียนมาอย่างนี้ทุกคนเรียนยากจะตายไป
จำก็ยาก ขีดเส้นทุกชนิดแล้วก็ยังจำไม่ได้
ถ้าเราเรียนรู้จากคนลงมือทำใช่ไหม
อะไรที่จำเป็นต้องทำก็ทำให้มันเป็น
พูดเป็นทำเป็นคิดเป็นจัดการเป็น

ถ้ามันต้องทำงานเนี่ยมันต้องจัดการเป็น

พายเรือจ้างเลี้ยงไก่มันก็ต้องจัดการ
อันนี้ท่องหนังสืออยู่ มันก็จัดการไม่เป็น

การศึกษาเนี่ยจึงควรจะเป็นเครื่องมือ

คิดเป็นทำเป็น จัดการเป็น
เศรษฐกิจดีอะไรดีขึ้น
นี่การศึกษาทำให้ประเทศอ่อนแอ

การศึกษาต้องทำให้ชีวิตดี
แล้วก็ประเทศดีขึ้นนะ
แต่ที่พูดนี้ก็จะไม่เข้าใจหรอก
ยังต้องทำความเข้าใจอยู่ตรงนี้
ผมดูดูแล้วไม่เห็นมีความความคิดใหญ่เลย

จะมีนโยบายมันก็ ทำงานไม่เป็นก็ไม่เกิด